กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมครับโอ้โหมีหลายเรื่องราวให้ได้ติดตาม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของความเชื่อก็ยังมีอยู่
ใช่แล้วเดี๋ยวมาดูความเชื่อความเชื่อหนึ่งที่ต้องบอกว่า
ไม่รู้ว่าจะชวนขนหัวลุกหรือเปล่า
ปกติแล้วถ้าเราเห็นสารพระภูมิตั้งอยู่ในบ้านตั้งอยู่ตามสถานที่ต่าง
แล้วก็เป็นที่น่าศักดิ์สิทธิ์น่าเคารพนับถือ
แต่ถ้าเกิดว่าสารพระภูมิเก่าเหล่านั้นถูกวางเรียงอยู่ข้างทางแล้วค่ะ
มันก็ดูน่าสะพรึงเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ากลางวันไม่ค่อยคิดอะไรมาก
แต่ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ดูขนหัวลุกเล็กน้อย
หนึ่งแหละนะคะเดี๋ยวไปดูกันที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ว่าเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งเขามีวิธีการจัดการกับเหล่าสารพระภูมิเก่ายังไงบ้าง
ส่วนที่จังหวัดชายนาฏยังไงคะคุณ
โอ้โหที่จังหวัดชายนาฏเขาบอกว่าถูกทิ้งไว้ข้างทาง อืม
แล้วมันสร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับชาวบ้านที่เดินทางผ่านไปผ่านมาเท่านั้น

หากใครผ่านไปมาแถวเส้นทางจากหมู่สี่ตะบนบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาท
ซึ่งเป็นเส้นทางลัดไปยังเขื่อนเจ้าพระยาได้
เป็นอันต้องขนลุกขนพองกันเลยทีเดียวครับ
เพราะว่ามีจุดหนึ่งที่น่ากลัวก็คือกลางทางริมคันนา
ที่เป็นที่ตั้งของต้นไสขนาดใหญ่ สี่ คนโอบ อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี
ชาวบ้านเชื่อว่ามีเจ้าแม่ต้นไสมีรุคเทวดาสิงสถิตอยู่
มีคนไปกราบไหว้แล้วก็นำสารพระภูมิเก่าพระเก่า
นำไปทิ้งไว้จำนวนมากแบบนี้ครับ แล้วก็ยังเป็นช่วงทางโค้งพอดิบพอดี
คนที่ผ่านไปมาเจอบรรยากาศแบบนี้โดยเฉพาะตอนกลางคืน
ไฟรถสาดส่อง มองไปเหมือนสุสานเลยนะครับ โอ้โห ขนหัวลุกกันเลยทีเดียว
ชาวบ้านเห็นแบบนี้ทนไม่ไหวครับต้องคอยเก็บสารแล้วก็พระเก่า
ที่มีคนนำไปวางทิ้งไว้ จึงเขียนป้ายสาปแช่งผู้ที่นำสารเก่าไปทิ้งซะเลย
โดยในป้ายระบุว่าห้ามนำสารพระภูมิมาทิ้งที่นี่โดยเด็ดขาด
ใครทิ้งขอให้ครอบครัวมีอันเป็นไป ใครกราบไหว้ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไป
แต่หลังจากขึ้นป้ายแล้วคิดว่าคงไม่มีใครกล้าเอามาทิ้งอีกเป็นแน่
แต่ชาวบ้านคิดผิดครับ เพราะยังมีคนนำสารเก่ามาวางอยู่อีก
เนื่องจากอยากจะลองของ ชาวบ้านเขาฝากบอกว่า
ขอร้องล่ะ อย่านำไปทิ้งกันเลยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดอ่างทองกลับตรงกันข้ามเลยล่ะครับ
เพราะชาวบ้านต่างพากันนำสารพระภูมิเก่าไปทิ้งไว้ในบริเวณวัดโพทองนอก
ตะบนคำหยาดอำเภอโพทองตามคำเชิญชวนของทางวัด
พิมพ์ใบปลิวแจกจ่ายเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน
โดยมีข้อความระบุว่าสารพระภูมิเก่าสารพระภูมิใหม่
ไม่ต้องวิ่งหาที่ทิ้งอีกแล้วทางวัดโพทองนอกมีที่ให้วาง
โดยทางวัดจะนำไปทำทางขึ้นสู่สวรรค์ครับ
ด้านพระอธิการสำอางอภินันโทเจ้าอาวาสวัดโพทองนอก
เล่าถึงแนวคิดนี้ว่าไม่ต้องการให้ชาวบ้าน
นำสารพระภูมิเก่าไปทิ้งตามข้างทางอีกแล้ว
จึงขอให้นำไปทิ้งที่วัดแห่งนี้ เพื่อจะนำไปประดับรั้วกำแพงวัดต่อไปครับ
วัดได้ เพราะต่อไปก็จะเอาสารพุ่มเนี่ย สร้างสวรรค์อีกที วัดโพทองนอกเคยนำโอ่งน้ำขนาดใหญ่มาตั้งเรียงกันเพื่อเป็นกำแพงวัด
แทนการลงทุนสร้างกำแพง ซึ่งโอ่งน้ำทั้งหมด
ยังสามารถเก็บน้ำสะอาดไว้ให้ชาวบ้านไว้กินไว้ใช้ยามหน้าแรงได้อีกด้วย
แต่ในครั้งนี้ชาวบ้านก็ต้องพากันแปลกใจ
ที่ได้เห็นการนำสารพระภูมิทั้งเก่าและใหม่จำนวนมาก
ซึ่งมีสีสันแตกต่างกันไปทั้งสีน้ำตาลสีขาวสีเขียว
และสีน้ำเงินมาตั้งเรียงลายไว้บนปากโอ่งน้ำขนาดใหญ่
ที่ใช้เป็นกำแพงของวัดครับ แต่ดูแล้วก็สวยงามแปลกตาไปอีกแบบนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วไม่ต้องหาที่ทิ้งแล้วนะคะเป็นแบบนี้ก็สวยงามดีเหมือนกัน
กลายเป็นกำแพงวัดที่เป็นสารพระภูมิเต็มไปหมดเลยล้อมรอบ
ไปที่จังหวัดอ่างทองรับรองได้เลยนะครับว่าได้ใช้ประโยชน์อย่างแน่นอน
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่จะพาไปดูพระเครื่องเป็นพระเครื่องที่ไม่ธรรมดานะครับ
บอกว่าห้อยเอาไว้เนี่ยนะเพื่อความเป็นสิริมงคลแถมความใหญ่โตของมันเนี่ยใหญ่กว่าโทรศัพท์มือถืออีกต่างหาก
โอ้โหรวมแล้วเนี่ยห้อยพระเครื่องรวมหนึ่งกิโลกรัม
ตายแล้วปวดคอไหมคะเนี่ย
ไปดูที่ว่าคอเขายังดีอยู่ไหมครับ
โอ้โห ใหญ่จริง
เอามือถือมาเทียบให้ดูเลยว่ามันใหญ่ใหญ่กว่าพอกับมือถือนี่แหละ

สับห้อยคอเราก็ปวดคอแล้วนะคุณ
ใช่ครับที่เห็นเมื่อสักครู่คือพระกำแพงปางศรีดานะครับ
แขวนอยู่บนคอของนายทศราชอาทองอายุหกสิบเอ็ดปี
ค่ะ แล้วนอกจากนี้มันยังมีอย่างอื่นอีกด้วย
แต่ว่าที่บอกว่าใหญ่ก็คือพระกำแพงปางศรีดานี่แหละ
มีขนาดทั้งยาวแล้วก็ใหญ่กว่าโทรศัพท์มือถือยี่ห้อดังซะอีก
เป็นที่สะดุดตาของประชาชนที่จับจ่ายซื้อของในตลาดต้นลำไยตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
จากนี้ยังมีพระแขวนคออีกหลายองค์ครับ
อย่างเช่นหลวงปู่ทวดพระรอดพระสิงห์พระร่วงที่นั่งและพระกริ่งทองพ่อเกษม
เขาบอกว่ารวมแล้วทั้งหมดนะครับน้ำหนักของพระที่ห้อยเอาไว้เนี่ย
รวมถึงสร้อย น้ำหนักรวมหนึ่งกิโลกรัม

เลยต้องรับน้ำหนักพระเครื่องให้ไหวใช่ไหมคะ พระเครื่องนี่ก็ไม่
น้ำหนักก็เยอะอยู่พอสมควรนั่นแหละ

ทำไมถึงต้องแขวนพระใหญ่ขนาดนี้
เขาบอกว่าสาเหตุที่แขวนพระใหญ่นะครับ
เพราะว่านายทศราชบอกว่าเป็นเครื่องยึดเหนียวทางจิตใจ
ให้ยึดมั่นและเตือนสติในการทำความดีตลอดเวลา

หลายคนมีคำถามอยากจะถามแกว่า

แขวนพระใหญ่แล้วก็หลายองค์แบบนี้หนักไหม
นายทศราชบอกว่าไม่หนักนะ
แต่ว่าช่วงงานเยอะเนี่ยก็ต้องเอาพระออกบ้าง
เพื่อความสะดวกในการทำงานนั่นเอง

อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะและ

เดี๋ยวคุณก็น่าจะใช่ทางนี้

ก็มีไว้บ้างก็ดีเพื่อเป็นสิริมงคล
มาคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันสักนิดหนึ่งนะคะ

จะพาไปเที่ยวตลาดน้ำประชารัฐจังหวัดสุราธานีค่ะ
เขาบอกว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยมีอาหารพื้นบ้านทางภาคใต้ด้วย
เป็นทีเด็ดของงานนี้เลยคุณผู้ชมครับ
อะไรนะไข่ตุ๋นกระบอกไม้ไผ่ เหรอ?

รวมไปถึงมีกิจกรรมสนุกที่น่าสนใจมากมาย
ติดตามกันได้กับคุณระวีการแก้ววิจิตในช่วงตลอดหาเรื่องค่ะ
ตลอดข่าววันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตลาดน้ำประชารัฐจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
จะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ลองรับประทานอาหารพื้นเมืองของชาวสุราษฎร์ธานีค่ะ
ที่สำคัญจะมาทำกิจกรรมที่เรียกว่าล่องเรือชมอุโมงค์ทางจากค่ะ
แต่จะสนุกสนานขนาดไหนตามมาดูกันเลยค่ะ
เมื่อเข้ามาด้านในตลาดเดินลัดลอดสะพานข้ามคลอง ก็จะพบกับบรรดาร้านค้า
และร้านอาหารพื้นเมืองของชาวปากใต้จำนวนมากที่พ่อค้าแม่ค้า
ไม่ว่าจะเป็นร้านปลาทูต้มเข็มร้านนี้ที่ต้มปลาทูตัวโตโตแบบนี้
โอ้ยไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชม
ตกใจไป ปลาทูตัวโตโตที่พ่อค้าถือเป็นตุ๊กตาจ้า
มีไว้เรียกน้ำย่อยผู้ที่มาซื้อเท่านั้น
ปลาทูในหม้อเบอร์เรอนี่ต่างหากล่ะคะ

อย่าลืมซื้อไปเป็นของฝาก
เพราะถ้าลืมเรียกได้ว่าพลาดอย่างแรงเลยค่ะคุณผู้ชม
มาต่อกันด้วยเมนูไข่ตุ๋นแต่เป็นไข่ตุ๋นที่ไม่ธรรมดา
เพราะเป็นไข่ตุ๋นในกระบอกไม้ไผ่
หรือเรียกสั้นว่าไข่กระบอก
แม่ค้าบอกว่าความหอมของเยื่อไม้ไผ่นี่แหละค่ะ
ช่วยเพิ่มความหอมให้กับไข่ตุ๋น
แม่แม่ค้าจึงมีไอเดียเก๋
สร้างมูลค่าให้สินค้าได้ดีเลยทีเดียว
เอาใจผู้ที่ชื่นชอบการรับประทานเมี่ยงคำกันบ้างค่ะ
เพราะไม่ว่าใครที่เดินผ่านไปมา
ก็ต้องหยุดแวะที่ร้านเมี่ยงคำไอรดา
เพราะร้านนี้เขามีเมี่ยงคำให้รับประทานกันสดฟรีเลยค่ะ
อย่างที่ผู้ชายแว่นดำคนนี้ชิมได้ร่อยจังหู้เลยนี่
ยังไม่หมดแค่นั้นอีกเมนูที่บอกเลยว่าต้องลองคื
เดินท่องเที่ยวมาเรื่อยๆก็มาพบกับเมนูหาเรื่องวันนี้
กับเมนูที่ชาวใต้เรียกกันว่า
เคยจีหรือกะปิย่างที่ร้านป่าเทพ
ดูสิคะลูกค้ากำลังเข้าไปอุดหนุนจำนวนมาก
แต่ที่แปลกก็คือการนำกะปิที่มีส่วนผสมของกระเทียมสด พริกขี้หนู น้ำตาลทรายและมะพร้าวขูดนำ
ไปป้ายบางลงบนกะลามะพร้าวแบบนี้ก่อนนำไปย่างบนเตาถ่านให้หอมฟุ้ง
รับประทานเป็นน้ำพริกคู่กับข้าวสวยร้อน
และผักสดเข้ากันได้ดีเลยล่ะค่ะ
แม่ค้าบอกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวสุราธานี

เมื่อมาที่นี่ต้องซื้อติดมือกลับบ้าน
เอากะปิมาใส่กันในกะลาแล้วมันจะหอม
เพราะกะลามันเป็นกะลามะพร้าวอะค่ะ

กะลานี่ต้องไปหาที่ว่าเขาขูดมะพร้าว
ขายค่ะแล้วก็ไปขอเขามา

หลายขั้นตอน กว่าจะได้เป็นแบบนี้หลายขั้นตอน

เรื่องกันอีกกับกิจกรรมล่องเรือชมอุโมงทางจาก
โดยมีเรือแจวให้บริการพร้อมเสื้อชูชีพ
ในราคาคนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น
แม่จะรออะไรล่ะคะคุณผู้ชมลงเรือกันไปเลย

ก็จะได้สัมผัสกับความสวยงามของต้นจาก
ที่เจริญเติบโตตามธรรมชาติ

ให้กับผู้คนที่พบเห็นเป็นอย่างมากเลยค่ะ

กิจกรรมนี้ถือเป็นไฮไลท์ของตลาดเลยก็ว่าได้
เพราะยังได้รับความสนใจจากประชาชน
ที่มาท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
ถ้ามาที่นี่ก็ทานทานอาหารนะคะ

นั่งเรือแจวชมอุโมงทางจากนะคะ

เป็นคนเท่าคนแก่นะคะ
ที่ที่ยังพอมีเรือหลงเหลืออยู่

ในเรื่องของการการการแจวเรือรับจ้าง
แล้วก็เราพาไปชมอุโมงทางจาก
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคลองร้อยสายค่ะ
หลังทำกิจกรรมที่สร้างความเพลิดเพลินแล้ว
ก็สามารถไปนั่งรับประทานของหวาน
อย่างลูกจากลอยแก้วริมท่าน้ำ

และยังได้เลือกชิมอาหารพื้นเมืองของพ่อค้าแม่ค้า

ให้คุณผู้ชมได้ประทับใจกันอีกด้วยล่ะค่ะ
ใครสนใจก็สามารถเดินทางไปท่องเที่ยว
ที่ตลาดน้ำประชารัฐบางใหม่ไม้
จังหวัดสุราธานีได้ทุกวันอาทิตย์
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปจ้า

โอ้โหแต่ละอย่าง

อยากรีบไปตอนนี้เลย คือมัน
มีอาหารที่เป็นอาหารพื้นเมืองของทางภาคใต้
หลายอย่างที่บางทีหาทานได้ยาก
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหาทานได้จากที่ไหนบ้าง

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลย

เอาล่ะที่เห็นเมื่อสักครู่เรื่องของของกิน

เพราะว่าช่วงหน้ารอได้เลย